ของร้านราดหน้าสุดทนถอดรองเท้าแตะตบตบตบ ชายเล่ร่อน ให้ราดหน้ากินตลอด
ยังมาขโมยจักรยายนพ่วงข้างไปขายอีกครับ
การนี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ศูนย์วิทยุบอกเจอคนร้ายที่ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ของร้านลาดหน้าไปแล้วนะ นะฮะที่เจ้าของร้านมาแจ้งความเอาไว้
แล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานว่าคนที่เอาไปคือคือในออสครับนะฮะ
นายออสกำลังเอาไปแล้วนายออสขุนเทียนประดิษฐ์อายุสี่สิบห้าปี
เขาเป็นคนเล่ร่อนนะนี่ครับ โอ้โห เข็นแล้วขี่ออกไปแบบนี้เลยเนี่ย
ออสนี่ไม่มีงานทำนะขอข้าวตามร้านอาหารกินประทังชีวิตไปวันๆ
ชายคนนี้เนี่ยก็มักจะมาขอข้าวนะครับที่ร้านกิน
เจ้าของร้านก็สงสารให้แทบทุกครั้ง ตำรวจควบคุมตัวได้นะครับ
ออสรับสารภาพบอกว่าขโมยจักรยายนพ่วงข้างไปขายจริงนั่นแหละ

พอเงินหมดก็กลับมาเร่ร่อนอยู่ในเขตเทศบาล
นครอุดรธานีอีกมาขอข้าวเขากินอีก
ตำรวจควบคุมตัวในออสนะครับไปตรวจยึดรถที่
เอาไปขายที่อำเภอหนองบัวซอคืนมา
แล้วเอามาเป็นของกลางก่อนนะครับ